ต่อกันที่ข่าวนี้กันดีกว่านึกว่าจะมีข่าวดีให้แฟนคลับได้เฮกัน
ใครล่ะใหม่ดาวิกาแต่บอกเลยว่างานนี้
ไปเปิดเพลงฟังไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอค่ะ
ไม่มีใครรู้จักกันเลยเรื่องนี้สรุปว่าสรุปแล้วแล้วคือประเด็นมาจากไหน เออมันมาจากไหนล่ะ
มาจากไหนล่ะหลังจากที่ดาราสาวใหม่ดาวิกานะครับ
เคยออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสข่าวไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษ
ตามขายขนมจีบว่าไม่เป็นความจริง
บอกว่าไม่เคยรู้จักกับดาราสาวด้วยเช่นกัน
และอย่านะอย่าดึงเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวนี้
ซึ่งก็ทำให้ใหม่ดาวิการู้สึกหายใจสะดวกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไม่งั้นโดนด่าอีกโล่งใจมากขึ้นนะคะ
ก็นั่นแหละขอบคุณอีกฝ่ายที่ช่วยออกมายืนยันอีกเสียงด้วยละกัน
นอกจากนั้นก็ยังมีคนจับตามองเรื่องของการโพสต์ชื่นชมสาวปูปรายา
ของกูรูแฟชั่นใหญ่อย่างพี่ม้าออนภานะ
หลายคนสงสัยว่าต้องการจะเหน็บสาวใหม่หรือเปล่า
ซึ่งเธอเองก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
แล้วก็เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าช่วงนี้เธอเองอยู่ในกระแส
ทุกคนก็เลยจับตามองค่ะ ดีใจค่ะ ต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ เพราะว่า เอ่อที่จริงใหม่ก็รู้สึก ได้ตอบไปแล้วตั้งแต่วันแรกอะนะคะ ว่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอิ่ม เราก็โล่งใจแล้ว
สำหรับใหม่เนี่ย คือใหม่มองว่ามันไม่มีอะไรนะคะแล้วก็แต่ใหม่ว่าคงเป็นใหม่อยู่ในกระแสใหม่ทำอะไรอาจจะเป็นประเด็นได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยอยากจะแบบ อาจจะโยงมาหาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งใหม่เข้าใจค่ะใหม่แค่น้อยใจมากกว่าค่ะ
แต่ว่าใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่ก็เอาคำพูดต่างมันเป็นแรง
เรารู้สึกเราต้องทำงานออกมาทำผลงานออกมาให้กับคนที่รักเราดู

เพราะว่าในวงการก็ไม่ได้กว้างอะไรเราต้องเจอกันทุกทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ส่วนเรื่องการเรียนนะคะเธอบอกว่าจะรีบเรียนให้จบภายในปีหน้า
เพื่อนซีใบเฟิร์นพิมชนกค่ะที่แซงหน้าจบไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเธอบอกว่าอาจจะจบช้ากว่าเพื่อนคนอื่นสักหน่อย
แต่ก็ภูมิใจที่มีหน้าที่มั่นคงแล้วก็สามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวได้นั่นเองค่ะ